ความคืบหน้าหลังจากคุณตาซาเล้งได้เสียชีวิตลงเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก็ทำให้ผู้ต้องหาก็คือจอร์ดนะฮะถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งข้อหานะครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วสารก็ให้จอร์ดนั้นประกันตัวออกไปครับ

คุณผู้ชมครับสีหน้าสีตาของจอร์ดเองก็ค่อนข้างจะเคร่งเครียด
มีน้ำตาเหมือนกันในบางจังหวะเพราะว่าก็เครียดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็คุมตัวนายณราธรโสติยังหรือว่าจอร์ด
ผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายนายจรูนมีพันธ์วัยแปดสิบสองปี
หรือว่าที่เราก็รู้จักในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ก็คือเรื่องของคุณตาซาเล้งนะครับ
สุดท้ายก็ถูกแจ้งข้อหา
เพราะว่าคุณลุงนั้นถึงแก่ความตายไป
วันนี้ก็พาจอร์ดไปส่งฝากขัง
ผลัดแรกที่สารอาญารัชดาพิเศษ
ซึ่งในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

มาตรา สองเก้าศูนย์ นะพร้อมคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่ามีอัตราโทษสูง โดยวันนี้ภาพที่เห็นเนี่ยไม่ใช่จอร์จนะคุณผู้ชม
ก็คือเป็นแฟนสาวของจอร์ด

คนในภาพเนี่ยคือเป็นแฟนสาวของจอร์ดนะฮะ

เมย์บอกว่าได้เตรียมเงินมาประกันตัวแฟน
หรือว่านายนาราธรเนี่ย

คุณตาอาการไม่ดีก็ได้ไปเยี่ยมนะฮะ

แต่ก็เมื่อไปถึงโรงพยาบาลราชวิถี

เพราะว่าหมดเวลาเยี่ยมแล้วก็มาทราบที่หลัง

จากนั้นทางพนักงานสอบสวนก็ติดต่อมาค่ะ
ว่าจะแจ้งข้อกล่าวหานายธนทรเพิ่มเติม
จึงเข้าพบเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

พร้อมยอมรับว่าเมื่อรู้ว่าคุณตาเสียชีวิตแล้ว
ก็รู้สึกแย่และเสียใจมากนะคะ
ในวันนี้ค่ะถ้าหากได้รับการประกันตัว
จะไปงานศพคุณตาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย
ซึ่งสารก็ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมง
พิจารณาให้ประกันตัวนายนาราธร
ตีวงเงินประกันไว้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท โดยไม่มีเงื่อนไขค่ะ
ครับนี่หน้าตาก็เคร่งเครียดแล้วฮะ
สังคมพูดง่ายคือสังคมตีหน้าไปแล้วล่ะ
ว่าเขาเป็นคนทำให้ตาซาเล้งเสียชีวิต

ร้องไห้แหละเพราะว่าก็เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ขณะที่ทนายความของนายนราธรเองก็เปิดเผยว่าที่ผ่านมา

จนถึงขั้นกับคุณตาจะเสียชีวิต
เพราะว่าก็เคลียร์กันกับคู่กรณีเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ไปเยียวยาทางครอบครัวเท่าที่ควร
ซึ่งหลังจากที่ตาจรูนเสียชีวิตก็จะมีการพูดคุยกันกับนายนราธ
หรือว่าจอร์ดให้รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าเนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้คุณตาก็เสียชีวิต
เนื่องจากการกระทำของของจอร์ดเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาจอร์ดเองเนี่ยก็ได้ไปเยี่ยมตาจรูนอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ไม่ได้ละทิ้งทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
หลังจากได้รับประกันตัวไปก็จะไปช่วยงานศพด้วย
ส่วนจอร์ดเองเมื่อถูกปล่อยตัวก็เครียดครับค่อนข้างจะเครียด
พร้อมพูดสั้นว่ากังวลใจกับข้อหาที่ถูกแจ้งเพิ่มนั่นเองนะ
ถ้าเขาขอโทษถ้าเขาแบบรู้สึกผิดจริงสังคมก็พร้อมให้อภัย
ช่วงเย็นเดี๋ยวร่างของคุณตาจรูนเนี่ยก็จะไปที่วัดสุนทรารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราต้องติดตามดูว่าตกลงแล้วเดี๋ยวคุณจอร์จเขาจะไปร่วมงานในวันนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ